แคมเปญใหญ่ระหว่างปรายศนีย์ไทยกับไทยรัฐกันหน่อยนะครับ

บรรยากาศการหาซื้อปรายศนียบัตรของแฟนบอลทั่วประเทศนะครับ
เพื่อที่จะร่วมลุ้นโชคใหญ่ในแคมเปญ

ก็มีทั้งเงินสดแล้วก็รางวัลพิเศษมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นายสมเจตวายุภาพประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการ
ภูมิภาคบริษัทปรัชนีไทยจำกัดนะครับ

ด้วยการเตะฟุตบอลเป็นสัญลักษณ์ร่วมเชียร์ฟุตบอลโลกนะครับ
แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยการนำม้าแคะชื่อว่าน้องน้ำหวานนะครับ
มาร่วมเสี่ยงทายว่าชาติใดจะเป็นแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ
น้องน้ำหวานม้าแคะก็เลือกกินแครอท
ถ้วยที่มีทงชาติอังกฤษนะครับ
ปักไว้ก็ทำนายว่าอังกฤษจะได้แชมป์นะครับ
จากนั้นก็ได้มีการปล่อยขบวนคาราวานรถแห่ประชาสัมพันธ์ไปทั่วจังหวัดนะครับ
ส่วนเชียงใหม่ครับก็ได้มีการจัดขบวนแห่
พร้อมเชิญชวนชาวเชียงใหม่ร่วมซื้อปรายศนียบัตร
ก็เพื่อที่จะร่วมรุ้นรับโชคด้วยนะครับ
มีขบวนแห่ไปรอบเมืองจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ไปรวมพลกันที่ลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพรกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก่อนที่จะมีการกระจายจุดไปยังที่ท่องเที่ยวในเมืองเชียงใหม่นะครับ
อนุสวรีสามกษัตริย์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว คลองแม่ข่าที่งดงามด้วย
ด้วยสกอร์สุมีครับเมื่อวานนี้เป็นวันแรกก็เปิดขายนะครับ
ก็มีการแห่รถแล้วก็ประชาสัมพันธ์มีการใส่เสื้อเพื่อสร้างสีสันด้วยนะครับ
ทั่วอำเภอเมืองสุพรรณบุรีเลยครับ
ที่ประเทศกาต้านะครับแล้วก็มีทุกภาคที่ภูเก็ตด้วยครับ

ได้ออกขบวนรถโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์เหมือนกัน
ก็มีการให้ร่วมทายผล
ปรายศนีย์ไทยเนี่ยเปิดให้ร่วม สอง ช่องทางนะครับย้ำเลย
อย่างแรกก็คือปริศนียบัตรฉบับละสองบาทนะครับ
หาซื้อได้ที่ทำการปรัชนีทั่วประเทศ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือโปสตการ์ดออนไลน์ครับ
แอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ในราคาฉบับละสองบาทเหมือนกันนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ปรัชนีไทย
จัดให้มีการทายผลระบบออนไลน์ด้วย
ลุ้นโชคง่ายแค่ใช้นิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับ